สารอาญาพิจารณาให้ประกันตัวชั่วคราวนายเปรมชัยกรณสูตรนะครับ
หลังจากถูกสารชั้นต้นตัดสินจำคุกหกเดือนไม่รอลงอาญา
ในความผิดเกี่ยวกับการครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

นายเปรมชัยกรณสูตรประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย
เข้ารับฟังคำพิพากษาของศาลอาญา
ในคดีที่ถูกยื่นฟ้องเป็นจำเลย
ฐานมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตามพรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนปี สองพัน

เป็นอาวุธปืนยาวไรเฟิลสามกระบอก
แก๊ปหนึ่งกระบอกภายในบ้านพักย่านห้วยขวาง
โดยก่อนหน้านี้ระหว่างสอบปากคำให้การจำเลย
นายเปรมชัยปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
แต่ยอมรับสารภาพในภายหลัง
จึงมีคำสั่งให้พนักงานคุมประพฤติ

และรายงานให้สารทราบภายใน สามสิบ วันเพื่อประกอบการพิจารณา
รวมถึงให้ประกันตัวในชั้นพิจารณา สองแสน บาท
โดยไม่กำหนดเงื่อนไขใด

นายเปรมชัยได้มอบอำนาจให้ทนายความ

ขอให้ลงโทษสถานเบาหรือรอลงอาญา
โดยระบุว่าจะขอปฏิบัติสามข้อ
คืออุปสมบทเป็นเวลา สิบห้า วันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
บริจาคเงินส่วนตัว สาม ล้านบาทเพื่อสาธารณประโยชน์
และจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอาวุธปืนอีกตลอดชีวิต
รวมถึงยังยืนยันคำให้การรับสารภาพโดยไม่คัดค้าน

อัยการโจทก์ขอแก้ไขคำฟ้องเพิ่มเติม
ว่าในครอบครองยังมีกระสุนปืนไรเฟิลอีกจำนวนสามนัด
สารพิเคราะห์รายงานสืบสอบประวัติประกอบคำรับสารภาพแล้ว
เห็นว่าการกระทำเป็นความผิดกรรมเดียว

จึงให้ลงโทษจำคุกหนึ่งปีแต่รับสารภาพ
ลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงเหลือจำคุกหกเดือน

เนื่องจากยังมีโทษจำคุกในคดีอาญาที่ถูกพิพากษาแล้วอีกสองคดี
ที่ศาลจังหวัดทองผาภูมิในคดีล่าเสือดำที่เป็นข่าวคลึกโครมก่อนหน้านี้
และสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเจ็ด
ในคดีเสนอสินบนให้เจ้าพนักงาน

หากปฏิบัติได้ก็ขอให้ทำต่อไป
ซึ่งถือเป็นการทำความดี
ภายหลังสารอนุญาตให้ประกันตัวนายเปรมชัย
ตีราคาประกัน สองแสน บาทโดยไม่กำหนดเงื่อนไขใดๆ

ไม่ได้ตอบคำถามใดก่อนเดินทางกลับทันที
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน